เลชั้นดี สวัสดีครับ ผมกันกันนะครับ วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ
ที่เพลงวาฬเกยตื้นนะครับได้รับผลโหวตผ่านทางไทยรัฐออนไลน์ให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ชื่นชอบในเพลงวาฬเกยตื้นนะครับ